ครับเพราะว่ามีอีกหลายแง่มุมนะครับที่จะได้ติดตามเรื่องนี้กันต่อนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวสลับไปดูเหตุการณ์ในด้านอื่นกันต่อหน่อยก็แล้วกันนะครับ

พระมหาภัยวันและพระมหาสมปอง
วันนี้ก็ยังมีการพูดถึงกันอยู่นะครับ
และเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ

ไม่ใช่แต่แต่งกายนี่สีเดียวกันเลย
เขาเป็นพระมหาเทวีเจ้าหรือว่าแม่หญิงลี
เน็ต ไอดอล ขวัญใจ ชาวเน็ต นะครับ กลับบ้าน ไปแม่ก็ จะโพส โพส เฟ
วันนี้ไป นามัศกาลพระมหาภัยวันที่วัดสร้อยทองนะครับ
ไปถวายเพลงพระนะนำอาหารไปถวายนะครับ
แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วยนี่นะฮะ
มีอาหารนำไปถวายอยู่สามอย่างนะครับ
มีต้มกะทิไก่ใส่คานะครับ
พวกต้มขาไก่ผัดสตอกุ้งสดไข่เจียวนี่ครับ
ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คเพจวีนด้วย
ในไลฟ์เนี่ยพระมหาเทวีเจ้าได้อวยยศ
ให้กับพระมหาภัยวันและพระมหาสมปองด้วยนะครับ
บอกว่าเป็นตนบุญของเมืองทิพย์
นี่ฮะขณะที่พระมหาภัยวันท่านก็ชื่นชมพระมหาเทวีเจ้า
บอกว่าเป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งที่ได้สร้างความสุข
สร้างเสียงหัวเราะให้กับประชาชนให้กับคนไทย
ให้คนอื่นได้แซวโดยไม่ถือโทษ
คืออยากจะบอกว่าเมื่อก่อนแม่ แม่บอกว่าแม่
มีคนบอกว่าเป็นพระห่มเหลือง

ว้ายแรงมาก
นะคะฉันสามัญชนค่ะนะคะเป็นถึงเจ้านางค่ะ
เออ อย่าไปเที่ยวอย่าไปเที่ยวชั้นพยศกับตนบุญไม่ได้นะน้องนะ
วันนี้ให้ตำแหน่งกับตนบุญองค์นี้ไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็คือเป็นตนบุญของเมืองทิพย์นัมบ้วนที่สุดค่ะ
องค์เดียวด้วย มีให้ตนตนบุญสมปองด้วยได้ไหมองค์เดียว
โอ้ยต้องถ้าว่าตนบุญมหาไพวันแล้ว
ก็ต้องมหาสมปองขึ้นเป็นตนบุญอีกคนนึงค่ะ

ชื่นชมทั้งโยมพี่หญิงลีทั้งโยมพี่ทิพย์
ที่ได้สร้างความเป็น character อัตลักษณ์ของตัวเอง ค่ะ
คือมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเรื่องของความสุขแค่
แค่ระหว่างโยมพี่ทิพย์กับโยมพี่หญิงลีเองสอง คนใครจะรู้ว่าคือถ้าโยมพี่ทิพย์กับโยมพี่หญิงลีหนีบผมกันเองอะไรกันเองอยู่ ก็สุขกันสองคน แซวกันสองค่ นแต่พอมันได้ไลฟ์สดได้อะไรมีเพจมีอะไร ค่ะ อ่า ใช
ก็เรียกว่าเป็น Talk of the Town ในช่วงเวลานี้นะครับ
การไลฟ์เฟซบุ๊คของพศทั้งสองรูปนะฮะ
วันนี้เราก็พยายามติดต่อพระมหาภัยวันอยากจะสนทนากับท่านเพิ่มเติม
เพราะว่ามีคนออกมาพูดถึงประเด็นของทั้งสองรูปเนี่ย

ท่านผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อวันนี้กิจนิมนต์ของพระมหาภัยวันท่าน
ยาวเหยียด คิวแน่นเอียดเลยอะค่ะ
บอกโยมภาคภูมิ อัตมา ว่างประมาณ สี่ทุ่ม วันนี้เรา ไม่ส่งดาวไม่ส่งไฟ
ซึ่งคุณโรสลินบอกว่าน่าจะหลับแล้ว
ยังไม่หลับสิวันนี้เราอยู่ถึงสี่ทุ่มสี่สิบนะฮะ
ทีนี้วันนี้มีนายสุวิทย์ทองประเสริฐนะครับ
หรือว่าอดีตพระพุทธอิสระนะครับ
บอกว่าการออกมาไลฟ์เฟซบุ๊กของพระมหาภัยวันและพระมหาสมปองเนี่ย
เป็นการกระทำที่ทิ้งพระธรรมวินัยไว้ด้านหลัง
แล้วเอาความนิยมของประชาชนมาเป็นที่ตั้ง
อดีตพระพุทธอิสระบอกว่าพระทั้งสองรูป
สิ่งที่แสดงออกมาคล้ายกับเล่นตลกมากกว่า
ทำให้พระธรรมคำสอนความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเนี่ยลดลง
แล้วยังฝากไปถึงพระทั้งสองรูปว่าการกระทำแบบนี้
จะทำให้หลักคำสอนบิดเบี้ยวซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยพุทธกาล
ที่สุดท้ายแล้วจะลืมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปอย่างสิ้นเชิง
ทิ้งหลัก ถ้าคุณบอกว่าคุณจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปฏิรูป
เพื่อให้มันเข้ากับการละสมัย
แต่คุณละเลยหลักการ

ระบุว่าสองมหาก็เปรียบเสมือน
นี่นะฮะบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างหนึ่งนะ
เรื่องของถาดทองคำอะไรประมาณอย่างนี้
พระพุทธองค์ทรงทำนายเอาไว้ในภายภาคหน้าเนี่ยฮะ
ก็โพสต์ไว้ยาวพอสมควรนะครับ ค่ะ
ท่านก็ลองไปหาอ่านดูได้คือความจริงเราก็อยากจะให้ทาง
พระมหาภัยวันท่านได้พูดหรืออธิบายหรือชี้แจงเพิ่มเติม
บังเอิญวันนี้ท่านติดกิจนิมนต์จริงนะครับ
มีอยู่หลายงานหลายที่ที่จะต้องสนทนาด้วย
นายสุชาติอุตสาหะสสเพชรบุรีพักพลังประชารัฐ
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม
สภาผู้แทนราษดร
บอกว่าเตรียมจะนิมนต์พระมหาภัยวันและพระมหาสมปอง
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องความเหมาะสม
เรื่องการเผยแผ่ธรรมะผ่านการเฟซบุ๊กไลฟ์
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความพอดีด้วยนะครับ
ในวันที่เก้ากันยายนนี้เวลาเก้านาฬิกาที่รัฐสภานะครับ